เห็นเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวพาไปดูเรื่องขนลุกดีกว่าคุณผู้ชม
เรื่องขนลุกที่ว่านี้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรคุณสองคน

เดี๋ยวอะมาทำไมวะ เฮ้ยอะไรนะ เอาสิ ทำยังไงเอาทำยังไงถ้าเป็นคุณอะ

มอไซค์เกียร์ถอยหลังเลยได้ไหม
เจอแบบนี้เอาจริงนะขอถอยไปตั้งหลักก่อนแป๊บนึง

อ๋อเหรอ ใช่เนี่ยในหนังผีเนี่ย
ขี่มอไซค์มาทิ้งมอไซค์แล้ววิ่ง
ทำไมไม่บิดมอไซค์ไปต่อ

รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยขี่ซ้อนท้ายกันมา

ไฟดูทางที่ไปก็ค่อนข้างจะวางเวงน่ากลัวอยู่แล้วล่ะ
และไฟมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปกระทบกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นรูปร่างผู้หญิง
ใส่ชุดนางรำสีเหลืองสีทองแบบนี้
แล้วกำลังร่ายรำอยู่กลางถนน
แล้วจู่หญิงที่ใส่ชุดนางรำก็หันมาแล้ววิ่งพลวดเข้ามาอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่คลิปนั้นจะตัดไป เออ
บางทีเราก็คิดเหมือนกันนะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่เขาทำขึ้นมาไหม

เพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริง
น่าจะหัวโขนไปแล้วอะค่ะคนได้

อันนี้มันเป็นคลิปที่เขาทำกันมาแบบว่าขำในโลกออนไลน์นะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าเอาจริงคงไม่เคยมีใครเจอผีวิ่งใส่แบบเต็มแบบนี้แหละ
คือเขาอาจจะมารอนานแล้วขอไปด้วย เออ
อย่าเพิ่งไปสิไม่มีรถเลยแถวนี้จะกลับยังไง

เดินมาไปลำแก้บนมาจากวัดไง
กำลังเดินกลับเดินตั้งแต่เย็นแล้วค่ำแล้วรถก็ยังไม่ มืดเลยทีนี้
อุตส่าห์มาแล้วเจอแบบนี้เอาอยากไปใช่ไหมขับไปเองเลย

ก็ดีนะดิฉันโอเคเดี๋ยวขี่ไปเอง